หนึ่งในผู้ที่บุกเบิกแล้วก็ให้การสนับสนุนวงการวอเล็กบอลไทยมาอย่างยาวนาน
ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับด้วยโรคชะลาครับ
ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับนายกิจพฤกษอุ่มนะครับ
ก็ถึงแก่กรรมเมื่อวานนี้ด้วยโรคชะลาในวัย แปดสิบห้า ปีครับ
ก็นับว่าเป็นการสูญเสียบุคคลอันทรงคุณค่าของวงการกีฬาไทยนะครับ
โดยเฉพาะวอเล็กบอลซึ่งนายกิจนั้นได้ร่วมผลักดันมาตั้งแต่ยุคแรกนะครับ
จนมีผลงานโดดเด่นในปัจจุบัน
ทางนี้นะครับครอบครัวพฤกษอุ่มเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือนะครับ
งดเว้นการมาร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมและชาปนกิจในช่วงนี้
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
และงดรับพวงหลีดไว้อาลัยนะครับ
ซึ่งท่านใดที่ประสงค์จะร่วมทำบุญนะครับ
ก็ขอให้บริจาคให้กับทางมูลนิธิและกองทุนต่าง
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าตามสมควร
และเมื่อเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ทางครอบครัวเนี่ยก็จะจัดให้มีพิธีทำบุญ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลในโอกาสต่อไปครับ
ส่วนน้ำใจของวงการกีฬาไทยก็ยังคงหลั่งไหล
เพื่อช่วยเหลือแล้วก็ต่อสู้กับโรคโควิดสิบเก้านะครับ

นามประธานมูลนิธิพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
มอบเงินบริจาคจำนวน ห้าล้านแปดแสนสี่หมื่น บาท

และเครื่องวัดสัญญาณชีพนะครับ

ในการใช้รักษาผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

และพลตำรวจโทวิทูล
นิติวรากูลนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ